คุณผู้ชมคะอันนี้เป็นข่าวที่เราอยากให้คุณผู้ชมตั้งใจฟัง
เพราะมันจะเป็นอีกครั้งกับแก๊งคอร์เซนเตอร์
ที่หลอกให้คุณเนี่ยโอนเงินไปให้โอ้นำเสนอหลายครั้งแล้ว
คุณผู้ชมเราก็จะย้ำและจะเอาข่าวแบบนี้มาให้คุณผู้ชมได้ดู
เพื่อที่จะได้เตือนภัยว่าอย่าหลงกลอย่าหลงเชื่อ
มันมีเคสแบบนี้เกิดขึ้นแล้วเขาจะมาเป็นขบวนการ
มีวิธีในการทำต่างนานาพูดโน้มน้าวให้คุณโอนเงินไปให้เขา
เหตุการณ์นี้รอบนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลาค่ะเป็นแม่ค้าขายเครื่องสำอาง
คือเขาบอกว่ามีมิจฉาชีพนะคะโทรมาหาเขาพูดถึงผู้เสียหายกันหน่อย
คุณผู้หญิงท่านนี้ก็คือคุณเชอรี่เธออายุสามสิบเก้าปีนะคะอยู่สงขลา
บอกว่ามิจฉาชีพคนหนึ่งเป็นผู้หญิงอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่บัตรเครดิต
ทำทีโทรมาขอข้อมูลส่วนตัวและมาอ้างกับเธอว่า
ตัวเธอเนี่ยนะคะถูกปลอมแปลงเอกสารไปทำบัตรเครดิต
และมันจะตามมาด้วยคุณผู้ชมเป็นสตอรี่เดิมๆค่ะ
บอกว่าไปเชื่อมโยงกับการฟอกเงินในคดียาเสพติด
มีการเปิดบัญชีเอาไว้ธนาคารนะคะแล้วมีการเปิดบัญชีธนาคาร
ทำธุรกรรมผิดกฎหมายแบบนี้เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมปีที่แล้ว
และยังมีการเอาบัตรเครดิตไปรูดซื้อทองซื้อของในห้างสรรพสินค้า
ที่จังหวัดขอนแก่นเอ้าตัวเธออยู่สงขลา
เธอก็งงนะคะตอนนั้นว่า ไปยังไงอะ
เฮ้ยไม่เคยไปนะคะขอนแก่นเนี่ยไม่เคยไปเลย
แต่มิจฉาชีพอ้างแบบนี้ต่อเดี๋ยวจะส่งเรื่องไปถึงตำรวจ
สภ.เมืองขอนแก่นให้ตรวจสอบขอ ไอ ดี ไลน์เธอไว้ค่ะ
และคุณผู้ชมรู้ไหมคะ เขาทำถึงขั้นวีดีโอคอลค่ะ
เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้คุณโอนเงินให้เขาทำยังไง
เล่าต่อนะคะวีดีโอคอลมาหลอกเธอ
และให้ผู้ชายคนหนึ่งแต่งชุดเครื่องแบบตำรวจ
บอกว่าให้เธอโอนเงินมาให้เธอโอนไปค่ะ
เท่าไหร่รู้ไหมคะอะอันนี้สลิปนี้หกแสนเก้าก่อนนะโอ้โห
เสร็จแล้วเบ็ดเสร็จเธอโอนไปอันนี้อีกสามแสนสาม
ว้ายล้าน ใช่ค่ะคุณสุภาษราคะทั้งหมดทั้งมวล
หนึ่งล้านหนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่นห้าพันแปดสิบเอ็ดบาท แล้วไอ้มิจฉาชีพมันเนี้ย
มันบอกว่าเดี๋ยวขอตรวจสอบสักสองชั่วโมง
ถ้าเกิดว่าเป็นเงินที่ได้มาถูกต้องเดี๋ยวโอนคืนให้ ค่ะ
สุดท้ายมันหายสิคะ โอ้มันได้เงินมันหายค่ะสองชั่วโมงไม่อยู่
มันไปตั้งแต่ตอนที่คุณโอนเงินให้มาแล้วแล้วเธอบอกว่าที่เธอหลงเชื่อเนี่ย
เพราะระหว่างที่คุยกันนี่สตอรี่เดิมอีกแล้ว
จะมีเสียงวิทยุสื่อสารของตำรวจตลอดเวลา อ่า
มีการส่งลิงก์หมายจับของศาลจังหวัดขอนแก่นมาให้เธอดูจริงด้วย
เป็นหมายจับของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ในข้อหากระทำผิดฐานสมคบฟอกเงินและสมคบกับผู้อื่น
กระทำความผิดเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด
เธอก็เลยหลงเชื่อลองฟังเสียงเธอเองค่ะ
ในไลน์เขาก็จะส่งเนี่ยเขาก็สักพักหนึ่งก็คุยคุยโยนไปที่ฝ่ายสืบสวน
แล้วเขาก็จะมีแล้วเขาก็ต้องเนี่ยคุณตกเป็นผู้ต้องสงสัยแล้ว
คุณมีหมายจับหมายอะไรเรียบร้อยที่ที่ให้ดูเมื่อกี้ค่ะก็ก็ตามนั้นเลยค่ะ
ก็เป็นชื่อหนูเป็นอะไรเป็นโรงพักเป็นตราคุดเป็นเป็นตราตำรวจอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเอกสารนะคะวินาทีนั้นเขาก็พูดว่าเราต้องอายัดอันนี้
เราต้องตรวจสอบยอดเงินนะเพราะว่ามันเป็นระดับปัญหาระดับชาติแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยคุณดูข่าวบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างงี้ไม่ได้นะ
อะไรอย่างเงี้ยก็หนูก็ได้ทำการโอนเข้าไปค่ะโอนเข้าไป
แล้วก็มาฉุกคิดได้สามครั้งมาฉุกคิดได้ได้ได้ว่า
ทำไมชื่อมันไม่ใช่ของแต่มันสายไปแล้วไงคะ โอ้เห็นใจเธอจริงๆค่ะ
นะคะคุณเชอรี่เนี่ยเป็นหนึ่งในเหยื่อที่เกิดขึ้นอีกแล้ว
เธอไปแจ้งความไว้ที่สภ.คอหงนะอยากให้ตำรวจติดตามตัวกลุ่มมิจฉาชีพ
กลุ่มเนี้ยมาดำเนินคดีเธออยากได้เงินคืนเธอบอกว่าเงินตรงนั้นน่ะ
เป็นเงินที่หามาทั้งชีวิตกลายเป็นคนหมดตัวตอนนี้
ไม่มีเงินเหลือแม้แต่บาทเดียวและเธอต้องทำงานหาเลี้ยงครอบครัวตัวคนเดียว
มีลูกที่ต้องดูแลอีกสามคนมีพ่อมีแม่และคุณพ่อ
ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลด้วย คุณสุภัสราคือคุณผู้ชม
ดูข่าวนี้สะท้อนบอกตัวเองนะ มันมีเบอร์แปลกโทรมา
จะมาบอกขอข้อมูลส่วนตัวของคุณคิดและพึงไว้เสมอเลยว่าเฮ้ย
เดี๋ยวเราแค่ฟังอย่างเดียวอย่าไปให้ข้อมูลอะไรใดเขา
ถ้าคุณสงสัยโทรมาจากบัตรเครดิตนั่นบัตรเครดิตคุณโทรกลับไปที่ธนาคารเองเลย
ไป จัดการ เองถามเองดีกว่า เออ ส่วน ตรวจสอบ อืมนะ คะเนี่ยแล้วจะเกิดเหตุแบบนี้นั่นแหละ
ใครที่บอกว่าคุณไปเกี่ยวข้องกับความผิดอะไรคุณย้อนถามตัวเอง
ถ้าคุณไม่เคยได้ทำความผิดอะไร จงมั่นใจ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ